คุณผู้ชมครับดูข่าวสารด้านอื่นกันต่อนะครับเรื่องของในบอยนะที่จับน้องปอที่เป็นอดีตภรรยาเนี่ยไปหลายวันนะทำร้ายร่างกายส่งคลิปมาให้กับญาติญาติให้กับครอบครัวเขาดูด้วยหนีไปหลายจังหวัดจากคลองตันกรุงเทพที่ทำงานของน้องปอค่ะไปข้ามจังหวัดชิงลงชิงรถชิงตัวประกันใช่วันนี้จับตัวได้แล้วนะครับไปดู
วินาทีที่เจ้าหน้าที่เข้าไปจับกลุ่ม
ตัวในบอยที่ขอนแก่นนะฮะ
ไม่ให้ใครเข้า

เดี๋ยวแม่แม่แม่แม่มาแล้วมาแล้ว
โอเคนะ เออผมที่ตำรวจนะ
ขออนุญาต ให้ฟังนะครับ หมายจับ

การนะครับสารวัตรสืบสวน จะขออนุญาตที่
ฟังนะ อันนี้ศาล อาญาพระโขนงนะครับที่ เจ็ดสองหนึ่งทับสองห้าหกสามนะครับวันที่ สิบเจ็ดธันวาคม สองห้าหกสามนะครับ ก็ด้วยนะครับ คุณวรวิทย์เตียวเจริญกิจนะครับขออนุญาต คณะความผิดฐาน
นี่เป็นช่วงที่ชุดจับกลุ่มเข้าไปนะ

แล้วก็ได้อ่านเนื้อหาตามหมายจับของศาลให้ฟังนะครับ
ในบอยคนนี้ฮะนั่ง เสื้อขาวตรงนี้ฮะเนี่ยฮะ

เนี่ยฮะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะบอยนะ ไม่มีอะไรนะตอนนี้ นะ
บอยหรือว่านายวรวิทย์เตียวเจริญกิจนะครับ
อายุสามสิบเจ็ดปีผู้ต้องหาตามหมายจับนะครับ

ตัวน้องปออดีตภรรยามาตั้งแต่สิบห้าธันวาคม
ใช้ปืนเข้าไปนะฮะแล้วก็
ข่มขู่จี้บังคับชิงตัวเข้ามาจากที่ทำงานที่คลองตันกรุงเทพนะครับ

แต่ที่ฟังไปก็ถามแต่ว่า
อยากเจอปออยากเจอปอบอกผมไม่ได้เจอมาสองปีแล้วอยากคุยกัน
ระหว่างนั้นถามว่าน้องปออยู่ไหนที่เขาเอาตัวมาได้อยู่หลายวันเนี่ยนะฮะ
น้องปอเนี่ยนั่งร้องไห้อยู่ฝั่งตรงข้ามจุดที่เจ้าหน้า
ควบคุมตัวในบอยนะครับ น้องปอนี่จะสวมชุดสีดำๆนะฮะ คือเธอก็ร้องไห้ตลอดเนี่ยครับท่านผู้ชมครับนะใบหน้านี่ก็บวมปูดสภาพอิดโรย
เจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลขอนแก่นไปนะฮะ
ไปจับได้ที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่ขอนแก่นนะครับ เป็นรีสอร์ทนะฮะ
ที่บ้านดอนบมตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
บอยอยู่ในห้องแห่งนี้กับน้องปออดีตภรรยานะครับ
ในห้องพักเนี่ยตรวจสอบเจอปืนกล็อกขนาดเก้ามมบรรจุกระสุน
เต็มรังเพลิงด้วยค่ะเจ้าหน้าที่ก็ยึดเอาไว้เป็นหลักฐาน
นี่คือจุดที่ไปจับกลุ่มตัวได้นะครับหลังจากตามมาหลายวัน
การจับกลุ่มตัวในบอยในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ก็เริ่มขึ้นจากเช้าวันนี้ตำรวจเนี่ยสืบทราบว่าในบอยเนี่ย
พาน้องปออดีตภรรยาไปซ่อนตัวอยู่ในที่พัก
ที่เป็นห้องพักในรีสอร์ทแห่งหนึ่งนะฮะอย่างที่เราให้ท่านดูเมื่อสักครู่นี้
ก็เลยวางแผนกันนะครับระดมกำลังทั้งตำรวจ
ทั้งในแล้วก็นอกพื้นที่ชุดปฏิบัติการพิเศษ
ของภูทรภาคสี่ด้วยนะฮะของทางขอนแก่นด้วย
อรินทราชด้วยนะฮะอรินทราชสองหกอีกหลายสิบนาย
ปิดล้อมโรงแรมนะแล้วก็ ตั้งวอรูมก่อนนะ
ประชุมวางแผนกันอยู่ห่างจากจุดเป้าหมายสักสองร้อยเมตร
ประเมินสถานการณ์ จากนั้นประมาณสักบ่ายโมงกว่า
คือคงจะไม่ต่อสู้ขัดขืนอะไรแล้วล่ะนะครับคือตรวจสอบแล้วคิดว่าน่าจะสภาพอิดโรยพอสมควร
ก็เลยจัดชุดเข้าไปเจรจา สุดท้ายในบอยยอมจำนนนะฮะ ยอมมอบตัวนะครับ
ตำรวจก็ไปพาตัวออกมานะฮะ ก็มีแม่นะ มีลูกสาวคนเล็กนะครับเป็นแม่ของน้องปอนะฮะ
ลูกสาวคนเล็กลูกชายคนโตวัยสิบสองขวบเนี่ยมาพูดคุยด้วยนะครับ
แล้วก็คุมตัวมาสอบสวนที่สพเมืองเก่าจังหวัดขอนแก่น
หลังจากนั้นก็ไปค้นในห้องของในบอยนะครับโอ้โหและในห้องพัก ที่พาน้องปอมาเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับ
มียาเพิ่มสมรรถภาพทางเพศนะฮะตกอยู่ที่พื้น นะพนักงานรีสอร์ทเนี่ย บอกว่า ค่ะ
หลังจากที่ตำรวจควบคุมตัวในบอยเนี่ยพนักงานยังไม่ได้เข้าไปทำความสะอาดห้องเลยนะครับ
ตำรวจก็เข้าไปตรวจค้นในห้องนะครับหลังจากนั้นก็ให้พนักงานรีสอร์ทเนี่ยเข้าไปทำความสะอาด
หลักถงหลักฐานต่างก็ต้องยึดไปก่อนนะใช่ไม่ใช่ของใครอะไรยังไงก็ว่ากันอีกทีนึง
ที่แน่เนี่ยเจอปืนกล็อกด้วยเก้ามมกระสุนเต็มรังเพลิงนะครับ
ขณะเดียวกันครับตำรวจนำตัวในบอยไปที่สพเมืองเก่าก็เอาไปสอบปากคำทันทีนะครับ
พลตำรวจโทยันยงเวทโอสถผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่นะฮะ
มีพลโนตรีพุทธิพงศ์มุสิกุลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นมาสอบปากคำด้วยตัวเอง
ในบอยเนี่ย สารภาพเบื้องต้นแบบนี้ครับ เขายอมรับว่าเขาเป็นคนใช้ปืนไปฉุดน้องปออดีตภรรยาจริงนะ
ฉุดมาจากที่ทำงานที่กรุงเทพ นะฮะ บอกว่าเหตุผลก็คือหลังจากที่เลิกกับ ปอไป
ไปได้สองปีเนี่ยไม่ได้ติดต่ออะไรกันเลยนะ แต่ว่าฝั่งฝ่ายหญิงเนี่ยไปแจ้งจับเขากับแม่ของเขาข้อหารักทรัพย์ ก็เลยคับแค้นใจก็เลยก่อเหตุนี้ขึ้นมาคือไปเอาตัวปอมาเนี่ยตั้งใจเอามาพูดคุยมาปรับความเข้าใจกัน
เขาบอกว่านี่คือเหตุผลของเขาจริงนะ
เขาไม่ได้ไปเอาตัวมาเพราะว่าหึงหวงอะไรยังไงทั้งสิ้นไม่ใช่เลยนะครับ
แล้วที่มันเป็นปัญหาเกิดขึ้นส่วนหนึ่งเนี่ยเขาอ้างว่าเป็นเพราะถูกครอบครัวฝ่ายหญิงเนี่ยกีดกันเข้ามาตลอด
อันนี้ผู้ต้องหาสารภาพกล่าวอ้างกับทางเจ้าหน้าที่นะครับ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดต่างนะฮะที่เจ้าหน้าที่ก็เป็นหลักฐานมานะครับ
บอยบอกว่าหลังจากพาตัวปอออกมาจากบริษัทนะครับก็ไปชิงรถยนต์จากชาวบ้านที่สุพรรณบุรีนะครับ
คือตั้งใจว่าจะไปมอบตัวนะ ขับรถไปถึงอุทัยธานีนะครับ
ตรงนั้นเนี่ยเป็นทางที่ปอเนี่ยบอกว่าอย่าเพิ่งมอบตัวกลัวว่าตำรวจเนี่ยจะมาทำร้ายเขา
เขาบอกว่าอย่างนี้นะเขาอ้างอย่างนี้นะปอเนี่ยบอกเขาเองว่าอย่าเพิ่งมอบตัวเลยเดี๋ยวตำรวจจะทำร้ายนะครับ
เนื่องจากตัวในบอยเนี่ยเขามีปืนนะครับแล้วตลอดเวลาที่เขาอยู่กับปอมาหลายวันเนี่ยนะฮะ
เขายืนยันว่าเขาก็อยู่ด้วยกันด้วยดีโดยตลอด กอดกันตลอดอยู่กันดูแลกันอย่างดีตลอด
จังหวะที่ตำรวจเปิดประตูรีสอร์ทเข้าไปจับกลุ่มเนี่ยเขาบอกถ้าไม่เชื่อในตำรวจก็บอกได้
คือปอเนี่ยยังกอดเขาอยู่เลยเพราะกลัวว่าตำรวจเนี่ยจะทำร้ายเขานะเนื่องจากเขาเนี่ยก่อเหตุใช้ปืนไปฉุดมาจากบริษัทที่กรุงเทพ
เขาไม่อยากให้ผมตาย ก็ก็ปอนั่นแหละพี่ ไม่มีใครทำอะไรเราหรอก ก็ผมมี
ผมเปิดประตูมาเขาก็กลัวผมโดน

ตัว คือความจริงคืออยู่ที่พี่ปอคนเดียว อืม

ทุกอย่างเหตุผลทุกอย่างที่พี่พาเข้ามาคืออยู่ที่ปออยู่ที่พี่ปอคนเดียว

มันเป็นเรื่องที่คาใจกันมาสองปีผมพูดแค่นี้

ผมได้คุยกันผมเข้าใจกันแล้วแค่นั้นแหละ

แล้วก็ภรรยาของในบอยและกับลูกของในบอย
ไม่ใช่แม่น้องปอนะฮะผมขออภัยนะครับ
แล้วภาพนี้ค่ะนี่อุ้มลูกไปค่ะ

อืมก็เนี่ยค่ะตำรวจพาแม่

ให้เข้าไปหาในบอยในห้องสอบสวนนะคะ เนี่ยค่ะก็ได้คุยกันสักครึ่งชั่วโมง ครับ
ก่อนจะควบคุมตัวในบอยขึ้นรถไปสอนอคลองตันนะคะ
ตัวภรรยาก็บอกว่านี่เป็นวันแรกนะที่ในบอยได้เห็นหน้าน้องไอโฟน
ลูกสาววัยยี่สิบห้าวันที่เพิ่งคลอด ตลอดเวลาที่ได้มีการคุยกันกับในบอย
เธอไม่ถามเรื่องที่เกิดขึ้นเลยค่ะภรรยาบอกไม่อยากให้ในบอยลำบากใจ
แต่ยอมรับว่าก่อนหน้านี้โกรธในบอยแต่พอเห็นหน้าก็โกรธไม่ลง ครับ
บอยก็ถูกควบคุมตัวขึ้นรถของตำรวจนะคะ
บอยก็เหมือนกับพูดกับลูกสาวอะนะว่าโตขึ้นเป็นเด็กดีนะลูก
นี่ค่ะ ตัวภรรยาบอกว่าก็ได้บอกกับนายวอยว่าก็ให้ทำตัวดีๆเธอจะรอนะคะ ครับ บอกให้เขาดูแลตัวเองดีๆอยู่ข้างในก็ทำตัวดีๆค่ะ ถ้าถามว่าเราเราเรารู้สึกโกรธเขาไหมกับการที่เขาทำแบบนี้ครับ แต่ตอนเห็นหน้าเขาก็ ทุกอย่างก็มันก็ไม่ได้โกรธอะไรอะค่ะแต่ตอนเขาก็ รู้ว่าเขาทำ

ก็บอกว่าหลังจากที่ได้คุยกัน ในบอยก็พูดถึงแรงจูงใจในการก่อเหตุนะคะ
บอกแค่ว่าต้องการจะเคลียร์ใจกับน้องปอเท่านั้น
พอเคลียร์ใจกันเสร็จแล้วทางน้องปอนี่แหละไม่ยอมกลับบ้าน
แต่จะขอมาอยู่กับในบอย จนต้องพากันมาถึงจังหวัดขอนแก่น
พอรู้เรื่องว่าในบอยลูกชายมาถึงขอนแก่น
ตำรวจก็เลยไปขอความร่วมมือแม่ค่ะให้ช่วยไปเจรจากับในบอยเพื่อให้ในบอยมอบตัว
แต่พอแม่ไปถึงในบอยก็มอบตัวกับตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แม่ของในบอยก็เลยบอกว่าปกติลูกชายก็เป็นคนใจร้อนแต่จะไม่ทำใครก่อน
แต่ถ้ามีใครมาหาเรื่องลูกชายแม่ก็จะทำกลับไปแน่นอน
สาเหตุที่ในบอยลูกชายแม่ทำไปทั้งหมดก็น่าจะมาจาก น้องปอไปแจ้งความจับ
บอยก็เลยไปพาตัวน้องปอออกมาเพื่อที่จะเจรจาพูดคุยเท่านั้น
ไม่ได้นั่นบอกผู้หญิงให้กลับแต่มันไม่ยอมกลับผู้หญิงไม่ยอมกลับ เพราะอะไรแม่เขาถึงไม่ยอมกลับ มันกลัวบอยจะโดนแบบเจอถ้าเจอตำรวจเผื่อตำรวจเขาอะไรวิสามันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็กลัวมันก็เลยตามมามันก็ไม่อะไรมันก็จะปล่อยแล้วอย่างเงี้ยไม่ได้ทำอะไร
คือคุยเอาเทียบไปเอามาเอามาคุยกันให้เข้าใจว่ามันเป็นเหตุอะไร ที่ต้องแจ้งจับมันอะไรอย่างเงี้ย
ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นพลตำรวจรีพุทธิพงศ์มุสิกุล
ก็เปิดเผยถึงปฏิบัติการจับกลุ่มในบอยนะคะบอกว่า
ก็ได้ขอความร่วมมือตำรวจภูทรภาคสี่นำชุดปฏิบัติการพิเศษของตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นไปปิดล้อมเลยค่ะ

ก็เลยต้องประเมินสถานการณ์ไว้ในแบบทุกลักษณะทุกรูปแบบที่จะเป็นไปได้
เบื้องต้นก็คือเจรจาก่อนให้ตำรวจเจรจากับในบอ

จนประมาณบ่ายโมงในบอยก็มอบตัวนะคะ
แล้วก็ให้ความร่วมมือกับตำรวจในการสอบปากคำเป็นอย่างดี
หลังจากนี้ก็ต้องส่งตัวในบอยไปรับทราบข้อกล่าวหาในพื้นที่สอนอคลองตันค่ะ
บอยก็อ้างว่าปอเขาอยากอยู่ด้วยต่อ

แต่มันก็เป็นคำถามแล้วครับว่าเอาแล้วทำไมช่วงเวลาที่เอ้า
ตอนที่ตอนแรกก็ใช้ปืนไปฉุดอะไรเข้ามาก็จริงอะ
แต่มันมีคลิปที่ทำร้ายเขาที่ส่งไปให้ญาติดู
ใช่ไหมแล้วช่วงเวลาหลังจากนั้นถ้าบอกว่าปออยากอยู่ด้วยต่อเนี่ย
โอ้โหทำไมถึงขั้นต้องแบบหนีข้ามจังหวัด
ไปชิงลงชิงรถไปจับตัวประกันอะไรโอ้โหมันเยอะแยะไปหมด
กลายเป็นหลายคดีซ้อนกันเลยนะคะเนี่ย ใช่นะฮะ
ท่านผู้ชมครับมีพนักงานรีสอร์ท
ที่ขอนแก่นเนี่ยฮะที่เขามาพัก
ที่ตำรวจจะมาควบคุมตัวได้เนี่ย
บอกว่าสี่ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ

ทีแรกก็เห็นก็นึกว่ามากันแค่สามคนนะฮะ
ก่อนที่นายบอยเนี่ยจะลดกระจกลงเธอก็ถามว่าเออจะพักชั่วคราวหรือว่าค้างคืนนะครับ
แล้วก็มีคุณลุงลงมาจ่ายค่าโรงแรมให้คุณลุงคนนี้คือตัวประกันนะครับ
แล้วเธอก็เอาหมอนกับผ้าห่มไปให้ที่ห้องของในบอยแล้วลุงคนนี้นะที่เดินมาจ่ายเงินเนี่ยแหละ
ก็แง้มประตูออกมารับหมอนกับผ้าห่มที่เธอเอามาให้หลังจากนั้นไม่ถึงห้านาทีรถคันนี้ก็ขับออกไปจากรีสอร์ท
ตอนนั้นเธอก็ไม่ได้สงสัยอะไรนะครับก่อนที่สักตีสี่เนี่ยจะมีตำรวจมาปิดล้อมที่รีสอร์ท ค่ะ เราเราจำ

ตอนเขามาถึงอะ ผู้ชายกับผู้หญิงที่ ใครจ่ายตังค์ เห็นแต่คนจ่ายตังค์อะจ้ะ เป็นเป็นผู้ชาย อืมแต่ไม่เห็นผู้หญิง อืม ไม่เห็นคนข้างหลังค่ะ นะ เห็นแต่ว่าเขาไม่ให้เข้าห้องนะ
ไอ้คนที่จ่ายตังค์น่ะเขาไอ้ไอ้นั่นเฉยจ้ะเขามาเอาของแล้วเขาไม่ให้เข้าใกล้ห้องเขา
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะมาดูทางฝั่งของครอบครัวของน้องปอกันหน่อยนะคะ
แม่ของน้องปอเนี่ยพอรู้ข่าวเจ้าหน้าที่เขาก็ประสานไปทางคุณปวีนาหงษกุลน่ะนะคะ
มูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรีครับแม่น้องปอดีใจมากร้องไห้โฮออกมาเลยอะค่ะ
พอรู้ว่าจะได้เจอหน้าลูกสาวแล้วนะคะคุณปวีนาก็เลยต่อสายโทรศัพท์ไป
ยังเจ้าหน้าที่ที่ดูแลน้องปออยู่ให้แม่ได้คุยกับลูกสาว
แม่บอกรอฟังข่าวลูกมาห้าวันนะคะ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะคะ

แล้วแม่ก็ดีใจด้วยแล้วเนี่ย
ลูกปลอดภัยเดี๋ยวแม่ไปหา
ใช่หนูไม่ต้องร้องแล้วลูก

ใช่แม่เอาน้องมานี่ลูกแม่
ใช่แม่อยู่เนี่ยมูลนิธิท่านปวีนาอยู่ท่านช่วยอยู่

หนูต้องเข้มแข็งก่อน
เรารู้ไหมตำรวจเข้าไปอะดีใจไหม
ดีใจค่ะ
ตำรวจเข้าเข้าไปด้านหน้าหรือด้านหลังอะเข้าไปอะ

น่าจะค่ะเหมือนเหมือนกับว่าไม่ค่ะหนูหนูรู้สึกว่ามันมันเงียบแปลก

แล้วก็ ในใจในใจหนูคิดแล้วแหละถ้ามีคนมาช่วยหนูแล้ว

แล้วตอนที่เขาฉุดกระชากหนูไปเนี่ยทำไมลูก ไม่พยายามตัวเองอะลูก

เขาตบหน้า เอาปืนตบหน้าแล้วก็ มีปืนอยู่ด้วย
ไม่ได้หรอก ก็กลัวโดนยิง ใช่ค่ะแล้ว พี่พนัก
เขาจะต้องมารับอะไรกับเราแม่

ตอนที่ขึ้นรถไปแล้วอะค่ะหนูก็พยายามเปิดอยู่
แต่แต่ระบบรถมันเป็นล็อก

จากรถนะคะ อืมไม่ให้ลงค่ะล็อก
ใช่ค่ะแล้วเขาก็บังคับให้ไปนั่งข้างหน้า

ฟังอย่างนี้เนี่ยมันน่าจะคนละมุมกับที่ในบอยบอกนะฮะ
รถเนี่ยก็ลงมาจากรถไม่ได้เพราะเป็นการล็อกเหมือนกับ
ล็อกสำหรับป้องกันเด็กเปิดประตูเองอะค่ะ
แล้วก็โดนทำร้ายจริงเดี๋ยวมาดูอาการหน่อยค่ะ
น้องปอเนี่ยค่ะห้าวันเนี่ยนะคะที่ถูกแบบพาตัวข้ามจังหวัดเนี่ยนะ
เหนื่อยด้วยตาสองข้างฟกช้ำ
คืออันนี้คือถูกชกตั้งแต่สองวันแรก
หน้าก็ช้ำเลยค่ะถูกปืนตบหน้านะคะ
แขนขวาช้ำถูกฉุดกระชาก
คอก็เป็นรอยเขียวช้ำคาดว่าถูกบีบคอ

อกเพราะว่าถูกเตะเข้าที่หลังหลายครั้ง นี่ค่ะอาการของน้องปอนะคะ โอ้โห
นี่บอยบอกว่า ปอยอยากอยู่กับผมเนี่ยเหรอปอยเขารักผม บอยบอก
อ้างแบบนี้ค่ะอืมก็ทีนี้แม่ของน้องปอค่ะก็คุยกับทีมข่าวของเรา
นะคะก็พูดถึงประเด็นนี้แหละที่ในบอยผู้ก่อเหตุอ้างกับตำรวจว่า
สาเหตุก็คือครอบครัวของน้องปอกีดกัน แม่ของน้องปอก็เลยบอกว่า
ก็ยอมรับหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ไม่อยากให้ลูกถูกทำร้าย
หลายครั้งแล้วด้วยครั้งสุดท้ายเกือบสองปีก่อน
ตอนลูกแม่ท้องเจ็ดเดือนบอยไปตามง้อขอคืนดี
แม่ก็ให้อภัยแม่ก็ให้โอกาสแต่หลังจากนั้นบอยก็เหมือนเดิม
ลูกแม่ถูกตบถูกตีถูกทำร้ายเหมือนเดิม
อยไม่เคยปรับปรุงอะไรเลยจนถึงขั้นฟ้องหย่ากัน
จนมาเนี่ยมาเหตุการณ์เนี้ยมันลักพาตัวลูกสาวแม่ไปเนี่ย
สิบห้าธันวาคมคืนนั้นช่วงสี่ทุ่ม
ได้รับโทรศัพท์จากลูกสาวปลายสายได้ยินเสียงในบอย
ยังได้ยินเสียงทำร้ายทุบตีลูกสาวแม่ผ่านทางโทรศัพท์อยู่เลยอะ
ที่ส่งมาให้ดูเนี่ย คลิปนี้แล้วก็ได้ยินเสียงขู่จะฆ่าทั้งโคตร
แม่บอกช็อกตั้งแต่เห็นคลิปแล้วกลัวลูกสาวจะไม่ปลอดภัย
แม่ก็เลยยืนยันว่า ลูกสาวแม่ไม่ได้มีคนอื่นตามที่ในบอยกล่าวหา
แม่จะไม่ให้อภัยในบอยเพราะสิ่งที่ทำเนี่ยมันเกินไป
มันรุนแรงเกินไปทำให้คนอื่นที่เขาไม่เกี่ยวข้อง
เขาต้องมาเดือดร้อนไปด้วยกับสิ่งที่ในบอยทำไป ครับ
เขาจะทะเลาะน้องปอเขาจะพูดว่า น้องปอปีชีชู้ตลอดค่ะ
แม่ขอสาบานว่าลูกสาวแม่ไม่มีคนอื่นทุกวันนี้เขาก็บอกว่าเขาพอแล้วแม่
หนูจะตั้งใจทำงานหาเงินใช่เลี้ยงลูกหนูอย่างเดียว
เพราะว่าหนูสงสารลูกหนูแล้วสงสารพ่อกับแม่ด้วย
เพราะว่าพ่อกับแม่ช่วยหนูมาตลอดก็เพราะพ่อผู้ชายคนนี้
เขาก็ตบตีมาตลอดนะคะ ตบตีมาตลอด
ไม่ว่าจะกลับคืนดีกันแล้วก็ยังตบตีอภัย
แล้วก็ยังตบตีเหมือนเดิมเราก็สุดทนแล้วค่ะ
เพราะว่าลูกเรามันช้ำหนักแล้วครั้งสุดท้ายก็ที่อำเภอบัวใหญ่
ครั้งสุดท้ายก็คือตบตีจนสลบค่ะ
ใช้ปืนเจาะหัวมั่ง ตีมั่ง
การที่เขาทำกระทำกับน้องปอมาตลอด เราก็ต้องกีดกัน
เพราะว่าเหตุการณ์รุนแรงแบบนี้พ่อแม่หัวอกพ่อแม่
ใครเขาจะไปชอบนะคะ ไม่ชอบค่ะเพราะว่าแม่เนี่ย
เคยบอกลูกมาตลอดว่าถ้ารักกันแม่ไม่เคยกีดกัน
แม่ให้อภัยตั้งหลายครั้งแล้วบอยไม่ใช่ว่าอภัยนี้ครั้งเดียว
คุณผู้ชมคะทางคุณปวีนาก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่า
คือด้วยความที่ครอบครัวของน้องปอไปขอความช่วยเหลือจากทางมูลนิธินะคะ
มูลนิธิพาไปแจ้งความแล้วก็ระหว่างที่ยังจับตัวในบอยไม่ได้
ก็เป็นห่วงความปลอดภัยของทางครอบครัวของน้องปอ
ก็เลยให้ทางแม่ทางน้าทางลูกชายเนี่ยค่ะมาพักค้างที่มูลนิธิเลย

เนี่ยก็ลุ้นกันทั้งคืนเมื่อคืนก็ลุ้นกันนะ
วันนี้ก็ลุ้นเพราะว่าเราก็ภาวนาว่าอย่าให้เกิดอะไรเลย
ขอให้น้องปอปลอดภัย
พอหลังจากสักห้านาทีเท่านั้นเองนะคะก็
ก็ได้สามารถช่วยเหลือน้องปอออกมาได้เลยนะคะ
แล้วเมื่อสักครู่ท่านผู้การก็โทรมาบอกว่าให้คุณแม่พูดได้แล้ว
คือเราอยากให้คุณแม่ได้พูดกับน้องปอ

ก็บอกว่าก็อิดโรยนะคะ
เพราะว่าเหตุเกิดตั้งแต่วันที่สิบห้าธันวาคม
วันนี้ก็ยี่สิบแล้วก็ห้าวัน
ขึ้นรถลงรถอะไรต่างเดินอะไรทุกอย่าง
ก็คือความเครียดน่ะก็คงจะเป็นเป็นเรื่องที่ใหญ่ที่สุดนะคะทั้งเครียดทั้งทั้งครอบครัวอะไรเงี้ยดังนั้นก็ต้องขอขอบคุณแทน ครอบครัวน้องปอนะคะ ก็ต้องตรวจดูอาการน้องปอค่ะแพทย์โรงพยาบาลขอนแก่นก็ตรวจหมดเลยสแกนสมองเอ็กซเรย์ร่างกายนะคะ ปลอดภัยดีนะคะก็เดี๋ยวจะพาตัว ให้มาพบกับทางคุณปวีณาแล้วครับ
ก็จะได้เจอกับทางครอบครัวนะคะ
ท่านผู้ชมเห็นภาพที่สภ.เมืองขอนแก่น ที่สถานีตำรวจที่ขอนแก่นนะฮะที่คุมตัวในในบอยไปเนี่ยก็ถามกันเยอะทาง เฟซบุ๊กไลฟ์ ยูทูบไลฟ์
คือนี่คือภรรยาคนปัจจุบันของนายบอยนะเป็นลูกกับภรรยาคนปัจจุบัน
กับน้องปอเนี่ยเขาเคยอยู่กินด้วยกันเป็นสามีภรรยาเนี่ยหลายปีแล้วก็มีลูกคนหนึ่ง
ใช่ค่ะลูกกับทางน้องปอนเนี่ยอายุสองขวบ
แต่ลูกกับภรรยาคนปัจจุบันเนี่ยเป็นลูกสาวอายุแค่ยี่สิบห้าวัน
ที่มานี่คือแม่ของในบอยภรรยาคนปัจจุบัน
แล้วก็ลูกที่เพิ่งคลอดเลยฮะยี่สิบห้าวันของในบอยนะครับ
ท่านผู้ชมครับเราได้คุยกับหนึ่งในตัวประกันที่ถูกในบอย
ใช้ปืนจี้ขึ้นรถกระบะอิซูซุสีบรอนทะเบียนบอยไม้ต่อเต่าหนึ่งสองศูนย์เก้าสุพรรณบุรีไปนะฮะ
ในวิมสุขสันติสุวรรณอายุหกสิบห้าปีนะครับ
รถของเขาเนี่ยตอนนั้นอยู่ในไร่มันจากสุพรรณบุรีนะฮะ
ก็ตอนนี้ก็ได้รถคืนแล้วนะครับ
บอกว่าได้รับการปล่อยตัวมาช่วงสี่ทุ่มเมื่อคืนที่ขอนแก่นนะฮะ
จี้ไปตั้งแต่สุพรรณบุรีนะครับ
เล่าว่าก่อนที่ในบอยจะเข้ามาหาที่ไร่มันสำปะหลังเนี่ย

ในวิมกับ นางละมัยอู่อรุณอายุหกสิบห้านะครับ
ที่เป็นแม่ยายนะครับ
กำลังช่วยกันเด็ดหัวมันสำปะหลัง
ในบอยกับปอเนี่ยเดินเข้ามาหา
พร้อมกับบอกว่าใครขับรถไปส่งที่ไหนสักที่หนึ่งได้ไหม
ก็ได้ที่อยู่ห่างจากไร่มันประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตรนะ
ที่ให้มานะครับก็ไม่ได้ตกลงอะไรเลยนะฮะในวิมเขาบอก
นะฮะยังไม่ได้คุยกันเลยนะว่าจะไปไม่ไปเนี่ยอยู่ดีในบอยเนี่ยชักปืนขึ้นมาบอก
ไม่ต้องคิดมากไปเลยขึ้นรถนะฮะ
ก็ต้องขึ้นรถแล้วก็ขับออกจากไร่มันออกไปยังถนนใหญ่นะครับ
ระหว่างที่ขับออกไปจากไร่มันนะครับ
ตอนนั้นก็แอบใช้โทรศัพท์มือถือโทรหาญาติ
การโทรครั้งแรกเนี่ยมีคนรับสายแต่ว่าคุยกันไม่รู้เรื่อง
ก็เลยต้องโทรกลับไปอีกครั้งหนึ่ง
แม่นายวิมบอกว่าตอนนั้นที่โทรกลับอีกครั้งนะ
ผู้ชมคุณเขียนมาสอนดันเอามือไปกดโดนปุ่มลำโพง
ปุ่มเปิดลำโพงเสียงมันก็ดังขึ้นมาฮะ
ทำให้ในบอยเนี่ยรู้ตัวเพราะได้ยินว่า
เขาเนี่ยใช้โทรศัพท์แอบโทรไปหาญาติ
บอยเนี่ยใช้ปืนตบเข้ากกหูขวาเขา

แล้วก็ยึดโทรศัพท์มือถือเข้าไปนะครับ
ขับรถไปทางนครสวรรค์ไปเพชรบูรณ์
ตลอดทางเนี่ยในบอยก็พยายามขอโทษ

ก็ส่วนการคุยกับปอนะฮะ

นะอันนี้ตัวประกันเขาบอกนะครับพอเข้าเขตขอนแก่นในบอย
ก็ไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนนะแต่เพื่อนเนี่ยไม่ช่วยปฏิเสธ
แต่ให้เงินมาสี่ร้อยก็เลยเอาเงินเนี่ยไปเปิดโรงแรม
ซึ่งเปิดโรงแรมเนี่ยค่าโรงแรมค้างคืนเนี่ยคือสามร้อยห้า
โดยให้ในวิมเป็นคนไปจ่ายเงินตามที่พนักงานโรงแรมเขาบอก
จากนั้นนายบอยเนี่ยนะครับ ได้ก้มกราบนางละมัยนะ แล้วก็ขอโทษที่ต้องพามาให้ลำบาก
แล้วก็ปล่อยตัวในวิมกับนางละมัยเนี่ยออกมาเมื่อคืนนี้
ก็มาปุ๊บเขาก็ขอความช่วยเหลือก็เขาก็นั่งยกมือไหว้
แต่คือไม่ได้มาไหว้ผมนะครับเพราะผมเดินอยู่ในป่ามันไปเก็บมัน
ทีนี้ป้าเขานั่งอยู่ที่ท้ายรถเขาก็นั่นก็มาขอความช่วยเหลือ
ว่าขอให้พาเขาออกจากตรงนี้ไปส่งสักสามสี่กิโล
เขาบอกไหมเพราะอะไรยังไงคะ
ก็บอกว่าคือเขาสองคนมีปัญหาอันนี้กันแต่เขาก็รักกันเขาอยากจะไปอยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้ครับ
ใช่ครับตอนนั้นผมกลัวคือตอนแรกก็ไม่คิดว่าเขาจะมีอาวุธ
ก็เห็นตอนที่ว่าเขามานั่งขอความช่วยเหลือดูแล้วเออมันก็น่าสงสาร
ผมก็ไม่ได้คิดถือโทษโกรธอะไรเขาก็ให้อภัย
ขอพรพระไปตลอดทาง ว่าว่าไม่ให้ทำร้ายค่ะ
เห็นบอกว่าตอนนั้นแม่มีเงินเท่าไหร่แล้วหิวข้าวมากเลยครับ
แม่มีเงินอยู่หกสิบบาทแล้วก็ให้เขาไปซื้อข้าวให้
เขาก็ไม่ไปซื้อให้เขาก็หันหันปืนมาหา

เมื่อทุ่มหนึ่งที่ผ่านมาทางตำรวจขอนแก่นนะครับ
ได้ประสานไปยังลูกสาวของในวิมให้เดินทางมาจากสุพรรณบุรี
แล้วก็มารับพ่อกับคุณยายเนี่ยกลับบ้านเรียบร้อยแล้ว
นี่ตอนได้เจอกันก็กอดกันนะฮะ
บังคับให้ขับพาไปนี่ก็ได้คืนมาเรียบร้อย
เหมือนกับรอดปากเหี่ยวปากกามาได้นะฮะ
อ้าวนี่ครับในส่วนของตัวประกันนะครับก็ได้กลับสู่บ้านกลับสู่ครอบครัวเรียบร้อย
ค่ะทีนี้ค่ะทางตำรวจก็ต้องนำตัวในบอยนะคะจากขอนแก่นกลับมากรุงเทพ
มาถึงเมื่อช่วงค่ำค่ะนี่ภาพเมื่อช่วงค่ำเลยนะคะ ครับ
นำตัวไปสอนอคลองตันพื้นที่เกิดเหตุนะคะ อ่า
ในบอยสีหน้าเริ่มเปลี่ยนเริ่มกังวลแล้ว เอาเหรอฮะ
ภาพไม่เหมือนกับตอนที่ขอนแก่น แล้วก็ไม่ตอบคำถามนักข่าวเลยนะคะ
ครับ นี่ค่ะตำรวจก็นำน้องปอเดินทางกลับมาถึงกรุงเทพในช่วงเวลาเดียวกัน
ครับ แม่ของน้องปอก็ไปรอรับลูกสาว ก็กอดลูกสาวนะคะ
นี่ฮะน้องปอ แล้วก็ร้องไห้กันด้วยความดีใจว่าลูกสาวปลอดภัยนี่ค่ะ
โอ้โหผมว่าเชื่อว่าทุกคนต้องอยากฟังว่าเออตกลงยังไง
น้องปอเนี่ยก็ไปให้ปากคำที่สนคลองตันนะเออ
ปอบอกแบบนี้นะคะบอกว่าตอนนี้สบายใจขึ้นเยอะ
ตอนถูกลักพาตัวไปน้องปอยยืนยันว่าถูกกักขังถูกทำร้าย
คิดว่าตัวเองจะไม่รอดชีวิตแล้วแหละ ช่วงที่อยู่กับในบอย
บอยเขาก็เครียดน้องปอเองบอกว่าพยายามคุยครับ
พยายามคุยด้วยพยายามจะเคลียร์ให้เรื่องมันเคลียร์
แต่บอยก็ทำร้ายร่างกายเธอ แต่ยังโชคดีที่ว่าคนเคยรักกันนะคะ
ก็ยังเคยมีความรู้สึกดีดีกันน้องน้องปอบอกแบบนี้นะครับ
ก็เลยไม่ทำร้ายเธอถึงตายแต่คุณผู้ชมดูหน้า
ปูดม่วงเลยนะคะ เธอบอกยังดีที่ไม่ถึงตาย โอ้โห
เธอบอกแบบเนี้ยแล้วเธอก็เปิดใจทั้งน้ำตาว่าห้าวันนะคะ
ลำบากมากถูกฉุดกระชากเข้าไปในป่าไม่ได้กินไม่ได้นอนในบอย
พาหนีไปเรื่อยเรื่อยแล้วก็ไม่บอกด้วยว่าที่พาหนีจะพาเธอไปไหน โอ้โห
คนแล้วค่ะ แต่วันที่สอง เหมือนกับว่าเราเราเริ่มรู้แล้วว่าเขา มากับเรามาหาเราเพราะสา
ยังโชคดีที่เขา
มีความรักให้เราอยู่ ค่ะ
พยายามแสดงทุกอย่างเราเองต้องตั้งสติ ก็คือห้ามห้ามห้ามหลุดเลย
แม้แต่นิดเดียว พยายามตั้งสติตลอดค่ะ ว่า เราจะทำแบบนี้
ให้เขาซอฟต์ลงซอฟต์ลงเรื่อยๆถ้าแบบนี้ไม่ได้
เราก็ต้องทำแบบนี้อย่างนี้ค่ะเหมือนคิดตลอด

จะต้องหนีแบบนี้นะจะต้องไปแบบนี้นะจะต้องเรียกให้คนช่วยแบบนี้นะ ไม่ค่ะหนูคิดแบบนั้นไม่ได้เลย
นี่ไงไม่ได้เหมือนกับที่ในบอยบอกว่าน้องปอไม่ยอมกลับบ้าน
คนละมุมเลยนะฮะ คนละมุมเลยน้องปอบอกทรมานมาก
โดนทำร้ายร่างกายตลอดเวลาทีนี้ค่ะในบอยก็โดนข้อหาบุกรุก
หาสถานโดยใช้กำลังประทุษร้ายใช้อาวุธนวงเหนียวกักขังผู้อื่น
ข่มขืนใจผู้อื่นนะคะเดี๋ยวก็อาจจะโดนในคดีที่ไปจี้ชิงรถ
แล้วก็จับตัวประกันเพิ่มเติมด้วยนะคะ คือเชื่อว่าน้องปอก็คงจะหาจังหวะ
หนีมาไม่ได้อะก็ต้องพยายามใช้สติแล้วก็
พยายามคุย ให้บอยแบบไม่ไม่ใจร้อนไปมากกว่านี้
อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่บอยก็บอกโอ้โหนี่ไงเขารักผม
เขาบอกผมว่าอย่าเพิ่งมอบตัวเลยอยากอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะท่านผู้ชมค่ะ